ทีนี้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยค่ะแมวสองตัวนะคะ
พอเจอหมาเป็นหมาหมู่เนี่ยห้าถึงหกตัวพยายามวิ่งไล่ออกมาวิ่งหนีเลยค่ะแมว
ตัวหนึ่งมุดเข้าไปในพงหญ้าแบบนี้ตัวหนึ่งขึ้นไปอยู่บนยอด ต้นไม้ค่ะคุณ ผู้ชม เออเหมือนเดี๋ยวมึงไม่แหละเลย
สุดท้ายแล้วก็ต้องไปช่วยมันนะคะที่ป่าย่าริมถนนพุทธภูมิตำบลโพเสด็จ
อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะชาวบ้านมาช่วยแมวสองตัวนี้นะคะ
มันวิ่งหนีหมาจรจัดที่ไล่กัดมันมาในพุ่มไม้
ตรงนี้แล้วดูสิย่าแห้งแบบนี้ด้วยนะแมวสองตัวเป็นแมวพันเปอร์เซียนะคะ
ตัวผู้สีเทาอายุประมาณหนึ่งปีกับแมวไทยสีน้ำตาล
ตัวอ้วนเสียอายุสักประมาณ สามถึงสี่ ปี
ตอนแรกแมวสองตัวมันซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้
หมาที่มารุมเห่ามันนะคะจนกระทั่งแมวเปอร์เซียเนี่ย
อดรนทนไม่ไหวค่ะวิ่งเลยออกจากพุ่มไม้
หนีขึ้นไปอยู่บนยอดต้นไม้เกาะแน่นอยู่แบบนี้นะคะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าความสูงจากพื้นดินเท่าไหร่
เมตรนะสามเมตรนะแล้วหมาเนี่ยมันก็ไล่ไปเห่าต่อนะคะ
ช่วยแมวเปอร์เซียลงมาจากยอดไม้นะคะ
ทั้งสองตัวปลอดภัยจากหมาจรจัด
แต่แมวเปอร์เซียยังตกใจอยู่เลยขวนแขนเจ้าหน้าที่

ส่วนแมวไทยนะคะเจ้าหน้าที่นำไปประกาศหาเจ้าของต่อไป
สงสารน้อง ดูสิหนามทิ่มด้วย นะครับ สงสารน้องอะ